คือพอพูดถึงโอมิครอนปั๊บก็มองย้อนกลับไป

เมื่อกี้นัทพงศ์ก็ชวนตั้งแต่ต้นรายการ
แต่ว่าถ้าฉีดแล้วเป็นแบบนี้ฉันจะทำยังไง
ผู้หญิงคนหนึ่งไปฉีดแอสต้าเซเนก้า

นี่คือที่ศูนย์ดำรงธรรมสารกลางจังหวัดภูเก็ต
หลังใหม่ครับนายวงศกรชนะกิจ
เป็นประธานกลุ่มขับเคลื่อนแล้วก็นายพัชระตันสกุลนะครับ
ผู้ช่วยกลุ่มขับเคลื่อนภูเก็ตนำนางสาวมนัญญานะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีอาการผมร่วงทั้งศีรษะ
และจนถึงขณะนี้ผ่านมาสามเดือนแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือการดูแลจากหน่วยงานใดทั้งสิ้น
เธอเข้ายื่นร้องขอการช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมครับ
โดยมีนายทฤษฎีชัยพักดีท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมเป็นผู้รับเรื่อง
โอ้โหดูสิฮะโอ้โหผู้หญิงคนหนึ่งจะเสียความมั่นใจขนาดไหนครับ
ผมร่วงขนาดนี้ นางสาวมนัญญาเปิดเผยบอกว่า
ขณะนี้ผ่านมาได้สามเดือนแล้วผมร่วงเกือบหมดศีรษะแล้ว
ไปสอบถามที่คลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
คือเธอไปรักษา ผลเลือดออกมาทราบว่า
อาจจะเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
แต่ยังไม่ได้รับเอกสารที่จะนำไปยื่นเรื่องเยียวยา
ตามที่สสจภูเก็ตต้องการ
จากนั้นก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ซึ่งหลังจากผลตรวจชิ้นเนื้อออกมาแล้วนะครับ
ก็ได้รับการวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมนะครับ
ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลังการฉีดวัคซีน
โดยที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ได้แจ้งว่าไม่มียาที่จะรักษาอาการนี้ได้นะ
จึงให้ใช้สิทธิประกันสังคมเพื่อส่งตัวต่อไปรักษาที่
โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเธอน่ะเดินทางมาวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะกำหนดวันนี้เลย
นางสาวมนัญญาระบายความรู้สึกออกมานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายต่างในการรักษารับผิดชอบเองทั้งหมด
ไม่มีหน่วยงานใดไหนมาช่วยเหลือเลย
ติดต่อสอบถามไปหรือจะมา

ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเราก็ยังคงต้องทำงานเราหยุดงานไม่ได้ คือเห็นหน้าตัวเองในกระจกตอนนี้คือน้ำ ครับ

อนเริ่มจะไม่ให้อยู่คนเดียว อืมก็สุขภาพ

ด้วยต้องแบบรักษาตัวเองก็ต้องรักษา ค่าใช้จ่ายเราก็ต้องมี
แล้วยังไม่มีแบบหน่วยงานไหนที่มาดูแลเราเลย
ทั้งที่เราคือมันก็เห็นได้ชัดการเปลี่ยนแปลง
หลังจากฉีดวัคซีนกับก่อนฉีดมันเห็นได้ชัดเจนมาก
พี่พูดถูกไหมปุ้ยผู้หญิงคนหนึ่งถ้าผมจะล่วงขนาดนี้ค่ะ
มันจะสูญเสียความเป็นตัวเองความมั่นใจขนาดไหน จริงค่ะ
เนี่ย เนี่ยฮะผู้หญิงคนนี้วิงวอนให้หน่วยงานของรัฐนะครับ จริงนะ
ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเบื้องต้นเอาตามหลักมนุษยธรรมก็ได้เธอบอก
ไม่ใช่ปล่อยให้เธอดิ้นลนนะครับแล้วหาเงินมารักษาตัวเองอยู่เพียงลำพังแบบนี้ฮะ
โอ้โหเห็นใจเธอจริงครับ คืออันนี้มันหลุดหลุดแบบถอนรากถอนโคนเลยนะ
เจอแบบนี้หลายต่อหลายลายเหลือเกินนะฮะ เชิญต่อที่ ฮะ